อันนี้เป็นเด็กอายุไม่เกินสิบสองคุณภาคภูมิ
คนช่วยกันขโมยมอเตอร์ไซค

ไปช่วยกันเข็นมอเตอร์ไซค์ที่เขาเสียบกุญแจค้างอยู่อะ อืม

แล้วก็สตาร์ทแล้วก็ขี่หายหนีไปเลยคือขโมยอะ

โอ้ยตัวนิดเดียว

เยาวชนรุ่นใหม่คืออนาคตของชาติ
กไก่ทพเก้าสามศูนย์สี่ กรุงเทพวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม

นี่ดูสิมันเด็กมากอะ
นี่ไม่ได้รู้เลยเหรอว่าเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดทั่วบ้านทั่วเมือง

แล้วก็มีเฟซบุ๊กอีกรายนะคะ
ก็โพสต์ไว้เหมือนกันบอกว่ามอเตอร์ไซค์โดนขโมยนะคะ
ใครเห็นรู้เบาะแสรบกวนแจ้งมาด้วย

เหมือนกับดูต้นทางโบกไม้โบกมือให้เพื่อนรีบเอารถมา

ทีมข่าวเราก็เลยไปที่ร้านนิวยนไทยนะคะ

ก็ไปเจอกับนายจรูนสุนฮวดอายุห้าสิบหกปีเป็นช่างอยู่ที่นี่
ก็เล่าให้ฟังว่าอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ช่วงเช้าก็ขี่มอเตอร์ไซคันเกิดเหตุนี่แหละ

แต่ครั้งนี้ลืมกุญแจรถคือเสียบค้างเอาไว้เพราะรีบไปทำงาน
ช่วงเย็นฝนตกเดินมาดูที่จอดรถจะเอารถเข้ามาหลบฝน
อ้าว รถหายไปแล้ว

เช้าอาทิตย์ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบผมมาถึงที่ร้านนะ
ก็รถมาจอดตรงนี้ประจำอยู่แล้วจอดสองปีกว่าแล้ว

อะไรอย่างนี้จะมาเช็ดเพราะใกล้ถึงเวลากลับบ้านแล้ว
พอมาดูก็รถหายไปแล้วอ้าวเห็นหมวกกิ้งกระโล่โท่อยู่สองลูก
เก็บหมวกเข้าไปแล้วก็ไปขอเปิดกล้องดู
ใจหายกันแวบว่าใครมันเข็นไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แบบว่ารถไม่เคยล็อกคอ
มันไม่มีลูกแจไปได้ไง เราก็ฟักลูกแจมานี่ไงกุญแจอยู่นี่อ้าว
นายจรูนก็เลยบอกว่าก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิด
พอดูแล้วเจอแบบนี้เด็กอายุไม่ถึงสิบสองเนี่ยค่ะมาร่วมกันก่อเหตุ
เขาก็เลยบอกว่าเขากับเพื่อนก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาเลยนะ
แถวนั้นในซอยในแฟลต์ก็ไม่เจอ
ก็ตั้งใจว่าจะตามหาเองก่อน
เห็นคนก่อเหตุเป็นเด็กไม่อยากแจ้งความละมั้ง
ไปหาเองก่อนถ้าเจอก็จะได้เออไปเอาคืนมาแต่สุดท้ายก็ไม่เจอค่ะก็ไปแจ้ง
ความเอาไว้ที่สอนอพลับพลาชัยเขตหนึ่งนะคะตำรวจก็มาดูกล้องวงจรปิดไปดูกล้องวงจรปิดที่ร้านที่พื้นที่ใกล้เคียงเห็นว่าเด็กๆเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าสอนอไปด้วย
แต่ตำรวจเห็นเด็กขนาดนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เรียกเหรอ?
ก็คงจะคิดว่าซื้อของ

ตอนขี่ตำรวจคงไม่เห็นแต่มาดูภาพวงจรปิดเนี่ยเห็น
ใช่ค่ะวันนั้นก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
มาสี่วันแล้วนะคะก็ไม่มีความคืบหน้าอะไร
ในกล้องวงจรปิดคือเห็นหน้าเด็กไม่ชัด
นี่สี่คนนี้แล้วซ้อนสี่ซ้อนสี่ด้วยแม่
เนี่ยค่ะ สุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจโพสต์เฟซบุ๊กไง

แต่ตำรวจบอกว่าไม่ต้องโพสต์นะอย่าโพสต์เลย
อาจจะเห็นว่าเออเป็นเด็กก่อเหตุอะไรแบบนี้ ลงบันทึกประจำวันแล้วเขาบอกตามให้ ผ่านมาสี่วันแล้วค่ะมีอะไรคืบหน้าไหมคะ ไม่มีเลยครับ ยังเงียบอยู่
แต่เขาบอกกล้องน่ะมันไม่ชัดมันเทียบหน้าไม่ได้ เขาก็ไม่ได้บอกว่าเด็กระแวกไหนนะเขาบอกระแวกนี้ก็ ไม่มีใครเคยเห็นหน้า เขาไม่ได้บอกเลยนะ ทีแรกผมว่าจะโพสต์เองแล้วตอนนี้ไม่ไม่ได้โพสต์เพราะว่าเขาบอกว่าอย่า

แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าคือเด็กสี่คนนี้
เหมือนตั้งใจเดินมาที่รถมอเตอร์ไซคันนี้เลยนะ
เพราะว่าปกติแล้วถ้าจะข้ามถนน

คือจะไม่ต้องเดินอ้อมมาแบบนี้
แล้วรถคันนี้จอดตรงนี้มาสองปีแล้ว
ปกติจะมีเก๋งมีกระบะจอดปิดอีกที

แล้วก็มีกุญแจเสียบค้างเอาไว้อยู่
ช่วงที่กำลังเด็กสี่คนก่อเหตุเนี่ย
ตัวเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ก็นั่งอยู่หน้าร้านนะ
ก็ดูกล้องหน้าร้านดูกล้องข้างร้านมาเทียบกัน
มีช่วงหนึ่งที่เด็กเหมือนมีอาการตกใจ

ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่เจ้าของรถมอเตอร์ไซค
นั่งคุยหยอกล้ออยู่กับเพื่อนร่วมงาน
ผู้สื่อข่าวก็เลยลองเดินไปดู
จากจุดที่นั่งอยู่หน้าร้านที่เจ้าของมอเตอร์ไซค์นั่งอยู่หน้าร้านนะนะครับ
กับจุดที่เด็กก่อเหตุสี่คนก่อเหตุขโมยมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยนะ
มันห่างกันนิดเดียวสิบห้าเก้าเอง

คือกล้องเนี่ยอาจจะดูเด็กไม่ชัดเนี่ยนะ
แต่ผมว่าถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องนะ
คนในระแวกในชุมชนเนี่ยเห็นรูปร่างแบบนี้เอ้าเสื้อแบบนี้กางเกงแบบนี้เนี่ย

ถ้าเด็กเหล่านี้มีพฤติกรรมทำแบบนี้เป็นปกติอยู่บ่อยเนี่ย
คือตะเวนดูแล้วอ่ารถคันไหนลืมกุญแจทิ้งไว้เนี่ย

มันมีแก๊งมีขบวนการไหนที่มันอยู่เบื้องหลังเด็กหรือเปล่า

เพราะไอ้แก๊งพวกนี้มันชอบใช้เด็กไปก่อเหตุอาทยากรรมก็สอนไปเลยว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะ

แล้วตอนนี้ก็เลยกังวลว่าพอมันเป็นข่าวแบบนี้
มีภาพโพสต์อยู่ในโลกโซเชียลแบบนี้

เนี่ยค่ะก็ต้องเตือนต้องระวังนะคะ
เจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้คุณจรูนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดินหน้าผ่อนคันใหม่ละ

ก็ต้องตัดใจผ่อนคันใหม่ซะ
ก็ฝากพี่ตำรวจตามให้แล้วกันนะ